ทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ

ในส่วนของการเชิญคนในสภามาไม่ได้ง่ายนะคะ
โดยเฉพาะเวลาที่เปิดประชุมสภาแล้วเนี่ยนะคะ

แต่ว่าวันศุกร์วันนี้ค่ะเราเชิญสองท่าน
เป็นสภาที่น่าถกเถียงกันนะคะ
คำว่าถกเถียงเนี่ยแปลว่าคือจะมีบทบาททั้งคู่
ว่าจะมีส่วนในการแก้ไขความขัดแย้ง
หรือว่าข้อเรียกร้องจากนอกสภาได้จริงหรือไม่

เพราะว่าบางคนอยากจะถามท่านมากเลยว่า
ตกลงท่าทีท่านเปลี่ยนไปแล้วหรือ

อาจารย์วัญชัยสอนสิริสมาชิกวุฒิสภาแล้วก็อีกหนึ่งท่านเป็นสสจากพรรคก้าวไกลนะคะ
คุณรังสิมันโรมสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับ

ท่านสวขออนุญาตถามแบบตรงไปตรงมาขี้เกียจขี้เกียจคิดคำถาม
บทบาทต่อรัฐบาลบทบาทต่อเรื่องการเมืองแล้วเหรอคะ หมายถึงอะไร เพราะอาจารย์วันชัยคือคนที่ เป็นคนดันเรื่องสวเลือกนายกถูกไหม แต่ช่วงหลังอาจารย์คงเจอคำถามนี้จากสื่อเยอะ ใช่
อาจารย์เหมือนเปลี่ยนจะเรียกว่าอะไรเปลี่ยนจุดยืนเปลี่ยนท่าที
แต่คงไม่ถึงเปลี่ยนฝั่งนะคะถ้าคนจะพยายามบอกว่าอาจารย์อยู่ฝั่งไหน

ผมว่าเปลี่ยน คือผมว่าทุกคนเนี่ยเปลี่ยนจอมฝันก็เปลี่ยน
รังสิมันก็เปลี่ยนโลกใบนี้ก็เปลี่ยน
ไม่มีใครที่ยืนทื้อ เอาหัวโขกข้างขวาได้ใช่ไหม

เพราะฉะนั้นเหมือนกันผมก็ยืนยันได้เลยว่า
ยุคที่ใช้อำนาจเบ็ดเสร็จพระเด็จการต้องเป็นแบบนี้
พอยุคกำลังเปลี่ยนผ่านต้องเป็นแบบนี้
เมื่อเปลี่ยนผ่านเสร็จ ไม่ควรจะเป็นแบบนั้น
มันจบแล้วเพราะฉะนั้นการแก้รัฐธรรมนูญควรแก้ก็ต้องแก้
สังคมที่มันเปลี่ยนไปไม่ใช่ยุคเหมือนกับช่วงใช้อำนาจเบ็ดเสร็จ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปยืนยันว่าเฮ้ยต้องเป็นแบบนั้นเปลี่ยนไม่ได้
เบ็ดเสร็จต้องเด็ดขาดด้วยอำนาจเดิมไม่ได้
ทั้งหมดมันต้องปรณีประนอมกัน
และการออกแบบมาดังกล่าวเนี่ยมันก็เป็นการประนอมอำนาจซึ่งกันและกัน
บ้านเมืองนี้ไม่ควรจะเป็นอำนาจของใครคนใดคนหนึ่ง
เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าในยุคการเมืองในระยะที่มันเปลี่ยนผ่านมาช่วงตรงนี้
มันเป็นการประนอมกัน มันไม่ควรจะไปยืนอยู่เหมือนเดิม
และระยะเปลี่ยนผ่านแม้แต่รัฐธรรมนูลที่โหวตนายกรัฐมนตรี
มันก็โหวตไปแล้ว เมื่อข้อเรียกร้องของฝ่ายต่างๆทั้งหมดเนี่ย
เขาบอกไม่ควรมีและในความเป็นจริงพวกเราเองก็เห็นว่าไม่ควรมี
รวมทั้งสวด้วยกันก็บอกว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีต่อไป
และล่าสุดเองนายกรัฐมนตรีท่านก็บอก
ก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องมาโหวตท่านต่อไปแล้ว
เพราะฉะนั้นผมบอกว่าถึงเวลาที่มันเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยน
เพราะฉะนั้นผมเองก็จะเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่าง
เพื่อให้บ้านนี้เมืองนี้ที่เราคิดว่ามีส่วนอย่างสำคัญ
ทำให้มันดีขึ้นเกิดความรักเกิดความปลองดอง

อาจารย์ค่ะมีขอสองคำถามย่อยแต่ขอแบบอย่างสั้น

การที่ระบุไว้ว่าสวห้าปีให้เลือกนายก
เท่ากับถ้าเอาแบบอยู่เต็มวาระก็คือเลือกนายกได้สองครั้งสองคนเนี่ยนะคะ
คืออาจารย์วันชัยคิดว่าครั้งที่สองไม่ต้องไม่ต้องแล้วไม่ต้องมีถูกไหมคะ
คือนับแต่บัตรนี้ไปก็ไม่ควรจะต้องมีแล้วนะ
งั้นขออีกอย่างหนึ่งก็คือว่าแล้วบทบาทของสวต่อการโหวตยกมือที่เขาขอแปดสิบสี่เสียง
เพื่อให้รัฐธรรมนูลได้แก้ตามเสียงประชาชนเพราะมันมีหลายร่างนะ
แต่เขาอยากได้ตามเสียงประชาชนอาจารย์ให้สัมภาษณ์ไว้เหมือนบอก
ได้ได้แน่นอนแปดสิบสี่อันนี้หมายถึงร่างไหนคะหรือได้ทุกร่าง
จะไม่ขัดแย้งใดกับร่างไหนเลยผมคิดว่าอย่างน้อยที่สุดเท่าที่ผมเห็นขณะนี้นะ
ผมเชื่อว่าสองร่างคงผ่านนะฮะร่างของพักร่วมฝ่ายค้าน
แล้วก็ร่างของพรรครัฐบาลเท่าที่ผมเห็นขณะนี้
ว่ามีแนวโน้มสูงคงจะผ่าน คือแปดสิบสี่ได้แน่
ผมเชื่อ อันนี้อาจารย์ประเมินเพื่อนหรือเพื่อนฝากอาจารย์มาบอกคะ
คือผมพูดเฉพาะส่วนตัวแล้วก็ดูจากว่าหนึ่งความชัดเจน
แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเพื่อความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง
ท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ประกาศชัดว่าสนับสนุน
แล้วก็กำลังจะออกกฎหมายประชามติเพื่อรองรับต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญอ่า
แล้วก็พูดตรงว่าสวทุกคนเนี่ย
ก็มีความรักชาติรักบ้านเมืองแล้วก็อยากให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อย
ถ้ารัฐมนูลเป็นเหตุแห่งความขัดแย้ง เราจะค้านไปทำอะไร
จริงๆผม ไม่มีอะไรต้อง
ผมมีความกังวลใจถ้าเกิดว่าเท่านี้อันนี้ก็เรียนกับ คุณวันชัยด้วยว่า
คือคือผมเนี่ยมีโอกาสได้คุยกับก็คุยกับทุกฝ่าย
เพราะว่าเขาก็ชอบคิดว่าผมเนี่ยเป็นเจ้าของม็อบนะครับซึ่งผมก็บอกผมไม่ใช่
แล้วพักคุณใช่ไหม อดีตพักคุณใช่ไหม ค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่
อันนี้คือตอบแบบชัดไม่ใช่นะครับ แล้วก็ ยืนยันว่า หลายคนก็เขาก็มาคุยว่าจะหาทางออกให้บ้านเมืองยังไง
ในมุมพวกเราเนี่ยเราก็มองว่ามันน่าจะหาทางออกกันได้
คือสิ่งที่เราไม่อยากเห็นที่สุดก็คือการนำไปสู่เหตุการณ์การนองเลือดหรือการ ความรุนแรงในหมู่ประชาชนกันเอง
ซึ่งวันนี้สถานการณ์มันกำลังพาไปทางนั้นทางนี้มันก็ต้องหาทางออกกัน
ในมุมที่เราเราคิดเนี่ย ตอนนี้ร่างเนี่ย มันมีทั้งหมดเจ็ดร่าง รวมร่างของประชาชน
เราคิดว่า สองเจ็ดสอง เนี่ยก็คืออำนาจของสวในการเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันใช้ไม่อีกไม่ได้แล้ว
สวไม่มีอะไร ไม่จำเป็นที่จะต้องตอบแทนนายกรัฐมนตรีอีกต่อไป ท่านตอบแทนไปแล้ว
ดังนั้นเนี่ยสองเจ็ดสองเนี่ยจะเก็บไว้ทำไม ในมุมของพวกเราเราก็มองว่าถ้าใช้อีกรอบเนี่ย
บ้านเมืองมันลุกเป็นไฟแน่เราจะปล่อยสองเจ็ดสองไว้ทำไม
ก็มีโอกาสได้คุยกับหลากหลายฝ่ายว่าอย่างน้อยเนี่ยเพื่อแสดงถึงความจริงใจ
แล้วผมคิดว่าบรรยากาศบ้านเมืองตอนนี้สิ่งที่คนโหยหามากที่สุดคือความจริงใจ
อะไรคือความเชื่อใจที่เขาสามารถเชื่อได้ว่ารัฐบาลกำลังพาพวกเขาไปสู่ทางออก
การเอาสองเจ็ดสองออกจากสภาไม่ใช่ออกจากสภาออกจากรัฐธรรมนูลเนี่ย เป็นเรื่องที่แสดงให้เห็นถึงความจริงใจแบบนั้น ค่ะ
เพราะยังไงท่านก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้อีกแล้วนะครับท่านก็ตอบแทนไปไปหมดแล้ว
ทีนี้เนี่ยมาสู่เรื่องอื่นๆนะครับมันก็จะมีเรื่องของอำนาจของสวในการพิจารณากฎหมายที่ว่าด้วยการปฏิรูปนะครับ
มันจะมีในเรื่องของระบบเลือกตั้งนะครับมันจะมีในเรื่องของการแก้มาตราสองห้าหกแล้วก็ตั้งสสร.
ซึ่งตอนนี้เนี่ยไอ้สองห้าหกกับสสรเนี่ยมันมีสามร่าง คือร่างรัฐบาล ร่างฝ่ายค้าน แล้วก็ร่างของประชาชน ซึ่งร่างของประชาชนเนี่ยมันก็อาจจะมากกว่า
เพราะมันไปพูดถึงเรื่องอื่นๆด้วย ทีนี้เนี่ยผมคิดว่า ทิศทางที่มันควรจะเป็นเนี่ยมันก็เป็นทิศทางที่เราก็ต้องพูดว่า วันนี้ประชาชนเขาลุกขึ้นออกมา แล้วเขาก็ออกมาแสดง เหตุแสดงผลแล้วก็แสดงถึงความต้องการของเขาซึ่งมันมีหลายเรื่อง
แต่หนึ่งในเรื่องที่มันเป็นประเด็นสำคัญและเป็นประเด็นแรกๆก็คือเรื่องรัฐธรรมนูญแล้วก็บางส่วนเนี่ย
ก็ไปร่าง รัฐมนุนมาโดยนำโดยไอลอว์แล้วก็มีการเข้าชื่อกันเป็นแสนกว่าคน
มีปัญหาแต่ร่างประชาชน ไม่รู้ตอบยังไง อันนี้ผมคิดว่า มันจะนำไปสู่ความขัดแย้งรอบใหม่เพราะเราต้องยอมรับว่าร่างของประชาชนซึ่งเขาอุตส่าห์เนี่ยไปร่างรายชื่อกันมาเป็นแสนคนเนี่ย
เขาต้องได้รับความสำคัญที่ไม่น้อยไปกว่าร่างของรัฐบาลหรือร่างของฝ่ายค้าน
แล้วผมคิดด้วยซ้ำไปว่าในวันที่สิบเจ็ดเนี่ย
ถ้าสมมุติว่ามีการโหวตวาระหนึ่งกันแล้วเนี่ย
ร่างของประชาชนต้องเป็นร่างหลัก
อย่างน้อยเนี่ยเพื่อให้เกียรติพวกเขา
เพราะเขาอุตส่าห์ทำกันมาเราเนี่ยเป็นนักการเมือง
เราเคยอยู่นอกสภามาก่อนเรารู้ว่ากว่าจะล่ารายชื่อแสนกว่าชื่อได้เนี่ย

เอาแค่ร่างของรัฐบาลแล้วก็ร่างของฝ่ายค้าน

ดังนั้นผมจึงยืนยันว่าต้องให้ร่างให้เกียรติร่างของพวกเขา
แล้วผมคิดว่านี่คือโอกาสที่จะทำให้บรรยากาศทางการเมืองเนี่ย
มันเห็นถึงความจริงใจที่รัฐบาลนี้อาจจะมอบให้กับพวกเขา
ผมผมตรงนี้นิด คือทั้งหมดเนี่ย
ผมเรียนตรงว่าเป็นยุทธศาสตร์ที่พลาดของฝ่ายค้าน
จริงเนี่ย ฝ่ายค้านเองเนี่ย ผมว่าความเป็นหนึ่งเดียวเขาเขาอาจจะมีน้อย
แล้วผมนั่งสังเกตดูการทำงานของเขาในเรื่องนี้ ถ้าเห็นว่าสองเจ็ดสองสำคัญเนี่ย
เอามันเสียซึ่งผมเองก็เห็นด้วยมาตั้งนาน
และพวกเราเองก็เห็นด้วยมาตั้งนานแล้วว่ามันหมดความจำเป็น
แล้วมันก็เป็นปัญหาสำหรับ การเมืองในสภาที่ฝ่ายค้านเองเนี่ยเห็น
แล้วพักร่วมเองเขาก็เห็น แต่ยุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อนหรือการดำเนินการเรื่องนี้
ฝ่ายค้านผมก็ไม่รู้ตื้นลึกหนาบาง แต่ผมคิดว่าเป็นยุทธศาสตร์และเป็นยุทธวิธีที่ พลาดของเขาเอง
ผมจึงเคยให้สัมภาษณ์ในหลายครั้งหลายโอกาสว่า ผมนั่งดูฝ่ายค้านทำงานเรื่องแก้รัฐธรรมนูญสรุปแล้ว
คุณตั้งใจอยากแก้กันจริงหรือเปล่านะฮะเพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่า
ถ้าจะเล่นเรื่องไหนเนี่ยเอาสักเรื่องหนึ่งเพราะเรื่องอื่นอื่น
ฝ่ายค้านหรือพักที่เป็นสสด้วยกันเขาก็ยังทะเลาะกันไม่เสร็จ
มันชิงไหวชิงพลิบกันทางการเมืองนี่นี่เรื่องหนึ่ง
อ่านโดยละเอียดแล้วผมเข้าใจเลยนะคุณรังสิมัน
ว่าแน่นอนเสียงแสนคนเนี่ยมีความสำคัญ
แต่ถ้าคุณอ่านร่างโดยละเอียดแบบนักกฎหมายคุณก็เป็นนักกฎหมาย
ผมก็เป็นนักกฎหมาย คือมันร่างกันแบบอารมณ์อะ
ไม่ได้ร่างกันแบบ เป็นเรื่องทางกฎหมายทางวิชาการจริง
ลองไปอ่านตั้งแต่หลักการเหตุผลเนื้อหาเนี่ย มันไม่ใช่นิติวิธีอะ
ผมก็เข้าใจมันเป็นเรื่องทางการเมืองด้วยแล้วผมก็เข้าใจ
แล้วผมเองก็เตรียมความรู้เตรียมความตั้งใจไว้ว่า
ผมจะตัดสินใจเรื่องนี้อย่างไรแต่ได้อ่านแล้วบอกตรงตรง
ละเอียดแล้วก็เข้าใจหัวจิตหัวใจของประชาชนเกือบแสนคนนะครับ
ขอปิดท้ายช่วงแรกที่สสรังสิมันด้วยเวลากระชับเหมือนกัน
สองท่าน เรื่องร่างประชาชนค่ะ
ผมยืนยันนิดนึงว่าผมมองว่าเราไม่พลาด

อันนี้หมายถึงร่างของไอลอว์หรือหมายถึงกร
การที่ฝ่ายค้านมีหลายร่างเนี่ย

ในวันนั้นเราไม่รู้ว่าสวจะว่าไง

เขาพูดกันว่ากุญแจมีสองดอก
ดอกที่หนึ่งคืออยู่ที่สภาผู้แทนรัศดร

แต่เอาเข้าจริงดอกกุญแจมีดอกเดียวอยู่ที่สวนั่นเอง
เพราะว่าสอสอเนี่ยเขาอยากจะแก้รัฐมนูล

อย่างน้อยเนี่ยมันคงต้องได้สักร่างหนึ่ง
โอเคเถียงกันได้ว่าผิดหรือถูกนะครับแต่เราก็ยืนยันว่าเราไม่พลาด
ในส่วนของร่างของประชาชน ผมคิดว่าในวันที่สิบเจ็ดเนี่ย
มันเป็นการคุยกันแค่วาระที่หนึ่งนะครับ

เราเราบอกว่าร่างไหนควรเป็นร่างหลักเนี่ยเรากำลังให้เกียรติพวกเขา
เรากำลังให้เกียรติว่าประชาชนเนี่ยควรเป็นร่างหลัก
แน่นอนในส่วนของวาระที่สองมันต้องมาคุยกันในเนื้อหา
ผมก็โอเคถ้าเกิดว่าคุณวัญชัยมีความเห็นว่าในทางกฎหมาย
มันต้องแก้อีกอย่างหนึ่งผมไม่ติดขัด

ขอโทษนะ เราก็คุยกันดีๆไม่มีอะไร ครับครับเอาเลยครับ
ผมว่าแม้แต่ฝ่ายค้านหรือการทำงานทางการเมืองของสสด้วยกัน
ผมพอจะอยู่ในเหตุการณ์บ้าง
แต่ผมเชื่อว่าผมพอรู้ว่ามีส่วนพลาด
ก็มีสิทธิ์มีสิทธิ์ที่จะ คิดครับ มีสิทธิ์ที่จะคิดครับ มีสิทธิ์คิดกันอ่า เราคิด เพราะ

มาถึงจุดวันนี้ ซึ่งซึ่งคุณอาจจะเห็นมุม มีสิทธิ์ที่จะคิดครับ
บางเรื่องคุณรังสิมันเขาอาจจะอยู่ในจุดของสสแล้วก็อาจจะอยู่ฝ่ายค้าน
ผมอาจจะอยู่ในจุดของฝ่ายรัฐบาลฝ่ายสวที่ประสานงานร่วมกัน
จึงพอรู้ว่ามันมีบางจุดบางเรื่องที่เราอาจจะเห็นคนละมุม
แต่ในสายตาผมคิดว่าเป็นจุดพลาดส่วนหนึ่ง
ขออีกนิดเดียวขออีกนิดเดียวขอเปิดเรื่องของร่างประชาชนในนามไอลอไว้หน่อยนะคะ
คือสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างประชาชนสสรังสิมันคิดว่ามันมันจะผลักจนไปถึงสุดทางได้ไหมอะ
คือผมว่าเป็นไปได้คือมันเป็นไปได้หมด
มันอยู่ที่ว่าตอนนี้ทางฝั่งรัฐบาลและสวเนี่ยจะเอาอย่างไร
คือถ้าเถียงกันบอกว่าเนื้อหามันไม่ดีอะไรผมว่าก็มาช่วยกันแก้นะครับ
ให้ทางฝั่งประชาชนเนี่ยซึ่งเขาก็มีนักกฎหมายของเขามาช่วยกันแก้มาอภิปรายมาหาทางออกร่วมกัน
แต่มันไม่ใช่บอกว่าตั้งทงมาจากบ้านแล้วบอกว่าโอเคเราจะไม่รับร่างของประชาชนซึ่งก็ไม่มีเหตุผลอะไร
ผมคิดว่าในเมื่อประชาชนเข้ามาขนาดนี้อยากจะมามีส่วนร่วมเราต้องยอมรับความจริงว่า
วันนี้การแก้วิกฤตทางการเมืองของประเทศเราเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องข้อกฎหมาย
ปล่อยให้ประเทศนี้เนี่ยอยู่ในน้ำมือของนักกฎหมายมาหลายกรณีเนี่ยสุดท้ายนำไปสู่วิกฤตนะครับ
แต่ทีนี้ทำไมเราไม่ดึงทุกฝ่ายเข้ามา เวทีในการแก้รัฐธรรมนูญเป็นโอกาสหนึ่ง
ที่จะนำไปสู่จุดนั้นของการแก้ปัญหาของบ้านเมือง
เราต้องยอมรับว่าให้โอกาสให้พื้นที่เขาได้พูด
ร่างรัฐมนูลเนี่ยมันเป็นสุดท้ายเนี่ยมันมีประเด็นหลายประเด็นใช่ไหมวันนี้ที่มันมีปัญหา
แต่รัฐมนูลเนี่ยคือเครื่องมือที่จะการันตีว่าประเทศนี้มันจะมีหน้าตายังไงในในในอีกกี่ปีข้างหน้าอีกห้าปีข้างหน้าสิบปีข้างหน้า
ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่เอาพวกเขาเข้ามาไม่ให้โอกาสพวกเขาได้เป็นร่างหลักเนี่ย

เดี๋ยวขอแค่นี้ก่อนนะคะไม่ใช่อะไรโฆษณาสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะนอกเหนือจากเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เมื่อสักครู่นี้พูดถึงวันที่สิบเจ็ดนะคือวันที่สิบเจ็ดเป็นวันที่คำนวณแล้วนะคะว่าทุกร่างเข้าสภาหมดนะคะ
แล้วก็ถ้าไม่จบสิบเจ็ดก็คือเพิ่มวันที่สิบแปดอีกวันหนึ่งนะคะ

วันนี้ก็มีชุมนุมนะคะ
วันอาทิตย์นี้คาดว่าจะเป็นชุมนุมใหญ่
แล้วก็ประเด็นที่เป็นประเด็นนำเนี่ย
มันไม่ได้เรียงหนึ่งสองสามอย่างที่เราจำได้ที่ผู้ชุมนุมเขาพูดถึงนะคะ

ซึ่งไม่ว่าจะเป็นข้างนอกก็มีทั้งคนเชียร์และคนชัง
ในสภาก็จะมีทั้งคนเชียร์และคนชัง
หรือคนที่ไม่พร้อมจะให้เป็นต่อแล้วเนี่ยนะคะ

อาจารย์ตกลงประเด็นที่เขาถกกันในสภานอกสภาเรื่องนายกประยุทธ์ต้องลาออกเนี่ย
สวคิดกันไว้บ้างไหมคะว่าสวเองจะมีท่าทีเรื่องนี้ยังไงคะ
คือถ้าส่วนตัวผมรวมทั้งเพื่อนสวด้วยกัน
แล้วก็เพื่อนสอสอที่เขาเป็นฝ่ายรัฐบาลด้วยกันเท่าที่ผมฟัง
เขาก็ว่าเห็นไม่จำเป็นจะต้องลาออก
อันนี้ก็พูดจากเท่าที่คุณนั่งดู ในวันที่เกิดเปิดอภิปรายเปิดวิสามัญ ค่ะ
คนที่อยู่ฝ่ายรัฐบาล และรวมทั้งสวว่ามันมีกลไกของมันอยู่แล้วในสภา
เพราะฉะนั้นถ้ากลไกในสภาจะเกิดการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
แล้วผมสังเกตนายกรัฐมนตรีในอดีตทุกคนมา
เสียงเรียกร้องกันชุมนุมกันสามเดือนหกเดือน
แปดเดือน ก็ไม่มีเคยมีใครบอกเลยว่าผมจะลาออกตามคำเรียกร้อง
เพราะฉะนั้นณวันนี้เขาก็บอกว่าอยากให้ออก
ก็เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจเสียงเรียกร้องของประชาชนผิดไหม
ไม่ผิดเพราะคุณมีสิทธิ์ตามรัฐมนูลที่จะชุมนุม
เพราะฉะนั้นมันมีทั้งในสภานอกสภาเพราะฉะนั้นถ้าจะตัดสินกันในสภา
ตามที่คุณว่าก็เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ
กลไกปกติ ค่ะ เป็นกลไกปกติ นะฮะแล้วกลไกปกติ
เท่าที่ผมเคยเห็นมาในชีวิตก็ไม่เคยมีใครอภิปรายแล้ว
ท่านนายกแพ้ซะจริง ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ที่เราเห็นก็คือเลือกยุบสภา
เลือกยุบสภา ซึ่งหนึ่งในข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมก่อนหน้านี้นะคะ มียุบสภา
อาจารย์ขออนุญาตไขว้มาทางนี้แวบหนึ่งนะคะคือส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นยุบสภา

ของกลุ่มย่อยบางกลุ่มแต่สุดท้ายแล้วพอมารวมกันแล้วเนี่ย
คือข้อเรียกร้องไม่ใช่ยุบสภาเพราะว่าถ้ายุบสภาก็กติกาเดิม ครับ
ทีนี้เรียนถามในฐานะสอสอคือจริงคุณรังสิมันก็มีบทบาทตอนเป็นนักศึกษามาตลอด
ก็คือเป็นคนนอกสภามาตลอดพอเข้าในสภาคือในสภาจำเป็นต้องคุยกันเรื่องนายกต้องลาออกอีกไหม
หรือมันข้ามไปเถอะไม่เกิดขึ้นหรอก
คือจริงมันคุยกันตลอดนะครับคุยกันตลอด
ส่วนใหญ่เราจะใช้คำคำนะฮะคำว่าเวลาเราคุยกับฝ่ายรัฐบาล หาทางลงให้กับพลเอกประยุทธ์ นะครับ
ทำไมต้องลงเรียนถามแทนคนที่ชอบพลเอกประยุทธ์อะ
ก็ คือคนที่ชอบเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะชอบต่อไปนะครับ
แต่ปัญหาก็คือว่าพอตัวพลเอกประยุทธ์เนี่ย ตัวท่านอยู่นาน
มีกระแสเรียกร้องเนี่ยจำนวนมากที่ให้ท่านลาออกแล้วก็ต้องยอมรับว่ากระแสนี้มันดัง
มันดังถึงขนาดที่ว่ามันทำให้องค์กรทางการเมืองจำนวนมากเนี่ยต้องปรับตัว
ผมใช้คำว่าปรับตัวนะครับ
ปรับตัวที่หนึ่งก็คือในฝั่งของรัฐบาลนะครับคือการพูดถึงเรื่องรัฐธรรมนูญ
ย้อนกลับไปหกเดือนก่อนหน้านี้เราแทบจะไม่เห็นความเป็นไปได้ของการแก้รัฐมนูลเลย
อันนี้ ถ้าพูดกันตรงไปตรงมาก็คือมีไว้เพื่อให้มันลดกระแสลดแรงกดดัน
มันจะได้อยู่ในบรรยากาศที่คุยกันได้
ปรับตัวที่สองนะครับเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าภาพที่เราเห็นการไปรับเสด็จต่างๆที่สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย
เข้ามาใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนมากขึ้นเรื่อยเนี่ย

แต่โอเคปรับตัวแล้วเนี่ยจะนำไปสู่การปฏิรูปแบบที่ผู้ชุมนุมเรียกร้องหรือไม่เนี่ย

ดังนั้นผมเห็นว่าทิศทางเหล่านี้มันก็เริ่มมี
หรือการพูดถึงการหาทางลงแบบที่สามเนี่ย

อย่างเช่นกรณีที่สารรัฐมนุนจะวินิจฉัยในวันที่สองธันวาคม
ในกรณีบ้านพักของพลเอกประยุทธ์เนี่ย

เขาก็ว่ากันว่ามันก็อาจจะเป็นการหาทางลงให้กับบ้านเมืองเหมือนกัน
ซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่าใครจะเป็นคนตัดสินใจได้ในเรื่องนี้
แต่ว่าในสภาเนี่ยเราก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน

ถ้าเราจะคุยกันในเรื่องของการสมรรถฉัน
เงื่อนไขความเป็นอยู่ของพลเอกประยุทธ์เนี่ย
เป็นสาระสำคัญเป็นเรื่องที่จะต้องจัดการ
เพราะถ้าเกิดว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่ออกจากตำแหน่ง

เราก็ประเมินว่าบ้านเมืองมันจะเดินได้ยาก

คือเดี๋ยวจะมีชุมนุมใหญ่แล้วไม่รู้จะเกิดอีกกี่ครั้งนะคะ
แล้วก็ไหนจะเรื่องรัฐมนูลตอนกลางเดือน

อาจารย์วันที่สองธันวาคมนี้นี่เอามาใช้เพื่อเป็นกลไกหนึ่ง

ผมไม่รู้นะว่าศาลเนี่ย เขาจะพิจารณาอย่างไร
แต่ก็เคยมีในอดีต ที่เวลาบ้านเมืองวิกฤต

เรื่องในธรรมนองนี้สารรัฐธรรมนูลก็
แต่มันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องการชุมนุมด้วยหรือเปล่า

สารรัฐมนูลก็วินิจฉัยเรื่องยุบพัก
สมัยคุณสมัครศาลก็วินิจฉัยเรื่องชิมไปบ่นไป ค่ะ
สมัยนี้ผมไม่รู้ว่าจะไปถึงขนาดนั้นหรือเปล่า นะ ค่ะ

กลไกที่จะทำให้ความเป็นนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดเนี่ย

ไม่ไว้วางใจรวมทั้งสารรัฐมนูล

อาจารย์ขอเสริมอาจารย์หน่อยได้ไหมคะเรื่องคำถาม

เอาเรื่องวันที่สองธันวาเรื่องของพลเอกประยุทธ์เลย

จังหวะนี้มันควรจะต้องลงแบบนี้
จังหวะถ้าเป็นแบบนี้เฮ้ยมันควรจะลงแบบนี้

สารเขาก็ดูข้อเท็จจริงกับข้อกฎหมาย

แต่เพราะเอิญมันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นพอดี

บางทีผมก็ตอบว่าศาลเนี่ยเวลาจะพิจารณาอะไร
ก็ต้องพิจารณาจากข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย
ทำไมตอนอาจารย์ตอบอาจารย์ยิ้มหวานล่ะ

เอาจริงแล้วคือมันมีคนตั้งข้อสังเกตเยอะค่ะอาจารย์

ว่าการที่มีคดีนี้ขึ้นมาในจังหวะนี้เนี่ย
มันพักฝ่ายค้านเขายื่นเรื่องไปแล้วมันก็เพิ่งจะมาวินิจฉัยพอดี
คำว่าพอดีเวลาพูดกันในสภาแปลว่าอะไรคะ
คือผมเนี่ยนะก็คิดว่าองค์กรทางการเมืองเนี่ย
ตราบใดที่มันเป็นองค์กรที่ คนที่อยู่ข้างในคือมนุษย์ปุถุชนเนี่ย
ซึ่งมีโกรธมีเกลียดมีความรู้สึกที่ไม่ชอบกันได้เนี่ย
ผมก็คิดว่ามันไม่มีหรอกเรื่องที่มันจะเป็นข้อกฎหมายล้วน
มันไม่มีหรอกที่มันจะเป็นเรื่องหลักการล้วนนี่ผมพูดกันแบบตรงไปตรงมา
ไม่รู้จะได้อีกสักคดีหรือเปล่าแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย

มันเป็นเรื่องที่ ก็ทุกคนเห็นอยู่ผมว่าทุกคนที่เป็นคนไทยพอที่จะดูการเมืองเนี่ย
มันมีความพอดีในทางการเมืองเนี่ยเยอะจนเกินไป
จนเกินไปที่ทำให้ความรู้สึกของพี่น้องประชาชนเนี่ย
เขาตั้งคำถามกับองค์กรตามรัฐมนูลว่าตกลงเรามันมีปัญหาหรือเปล่า
แล้วมันถึงเวลาที่จะต้องไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อปฏิรูปไหม
เราต้องยอมรับความจริงว่าเวลาเราพูดถึงการแก้รัฐมนูลเนี่ย
มันไม่ได้แค่แก้ในเรื่องแค่ว่าที่มาของนายกรัฐมนตรีจะมายังไง
ถ้าเกิดเราแก้แค่นั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องพูดถึงการแก้ทั้งฉบับ
แต่ที่เราพูดถึงการแก้ทั้งฉบับเนี่ยเพราะเราต้องการที่จะฝันว่า
ต่อไปเนี้ยประเทศไทยเนี่ยมันจะไม่กลับไปสู่วัฏจักรแบบเดิมอีกแล้ว
มันจะไม่สู่ไปกลับไปสู่วัฒจักรที่ว่ามันมีสาร รัฐมนูล
ยุบพักการเมืองจำนวนมากหลายพักการเมืองไปตัดสิทธิ์เขา
เพราะว่าเรื่องถือหุ้นซึ่งข้อได้จริงโอเคเถียงกันได้ว่าจริงหรือไม่จริง
แต่ว่าในท้ายที่สุดเนี่ยองค์กรเหล่านี้มันกลายเป็นจุดหนึ่ง
ทำให้สังคมตั้งคำถามว่า พวกเขาเกี่ยวข้องกับวิกฤตทางการเมือง
คือบางที เชิญเชิญอาจารย์ค่ะแต่ให้อาจารย์ขมวดสั้นๆเดี๋ยวโฆษณาแล้วกลับมาใหม่
บางทีเราจะยืนอยู่ในอารมณ์ไหน อารมณ์ชอบหรืออารมณ์ชัง
ถ้าเรามีอารมณ์ชอบเราก็จะมีความรู้สึกว่าสารเป็นอย่างนี้
ถ้าเรามีอารมณ์ชังที่ไม่ถูกใจเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกอย่างนั้น
แต่โดยหลักเนี่ยเท่าที่ผมเป็นนักกฎหมายอยู่กับอาชีพนี้
สารจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องมีข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายเป็นหลัก
แต่ถ้าจะใส่อารมณ์ใส่ความรู้สึกหรือใส่ความอคติในคำวินิจฉัยเนี่ย
ผมว่าไม่น่าจะเป็นศาลนะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านมีตัวอย่างมีคดีอะไรที่เราเห็นว่า
เฮ้ยมันไม่น่าจะถูกต้อง ปัญหามันก็คือเอามาจากความรู้สึกว่า
มันไม่น่าจะใช่อย่างนี้ไอ้นี่มันพวกนั้นไอ้นี่มันพวกนี้ นะ
แล้วคนเนี่ยบางทีเราก็ลามไปว่าไอ้คนนั้นแต่งตั้งมาไอ้คนนี้แต่งตั้งมา
สั้นก่อน ผมผมขอยกตัวอย่างนิดเดียวได้ไหมที่ชัดเจนเลยสั้นมาก
ผมว่าเรื่องถวายสัตว์เนี่ยชัดเจน ข้อที่จริงชัดเจน
ทำไมสารรัฐมนูล นะครับถึงไม่สามารถที่จะพิสูจน์ให้เห็นว่า
เนี่ยตัวนายกรัฐมนตรี ไม่ถวายสัตย์ครบแล้วก็กระทำขัดต่อรัฐธรรมนูญ
แล้วถ้อยคำนะครับที่หายไปเนี่ยเป็นถ้อยคำที่เกี่ยวข้อง
กับความเป็นอยู่ของบ้านเมืองเพราะมันเกี่ยวข้องกับการปกป้องรักษารัฐมนูล
ผมคิดว่ามันมีคือพูดแล้วอาจจะยาวนะเดี๋ยวผมจะยาวไป
นะนิดเดียวก่อนนะเดี๋ยวอะสองวินาที คือมันมีตัวอย่างที่ชัดเจนแบบนี้
ที่แสดงให้เห็นว่าสารรัฐมนูลเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาทางรัฐมนูลจริง
นิดเดียวเหมือนกัน ถ้าเราอ่านคำวินิจฉัยโดยละเอียด ค่ะอาจารย์
ถามว่ามนุษย์พลาดได้ไหมผิดได้ไหมผมว่าผิดได้พลาดได้
แต่ถือว่าเป็นการกระทำผิดหรือไม่

คุณผู้ชมคะพอจบที่หกโมงของทีวี
อีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงในออนไลน์

ขอคุยกลับไปกลับมาให้คนที่ชมผ่านทางทีวีได้คุยประเด็นนี้ด้วย
คือประเด็นเรื่องของการเดินหน้าไปสู่ทางแก้ปัญหา
คือเท่าที่ฟังขมวดได้ว่าฝ่ายผู้ชุมนุมไม่เข้าร่วม
อ่าไม่เข้าร่วมแล้วฝ่ายเดียวกันหรือคนที่ไม่แน่ใจว่าจะเข้าไม่เข้าก็ติงเยอะ
เรียนถามอาจารย์ในฐานะผู้ใหญ่ก่อนว่าอาจารย์มองว่าเวทีนี้ตกลงยังต้องเกิดไหมคะ
ปองดองสมารณฉันเนี่ยยังต้องเกิดไหมดูไม่ค่อย
คือตรงไปตรงมาเพราะผมก็อยู่กับการปลองดองสมานฉัน
แล้วก็เห็นกรรมาธิการทั้งสสสวมีมาหลายชุด ค่ะ
ถ้าศักดิ์แต่ว่ามีศึกษาแล้วเป็นตั้งตั้งแบบนี้อย่ามีดีกว่านะ
หนาทุกเล่มเลยนะหนาทุกยุค เออแล้วก็เอามาพูดกันเล่นๆไปอย่างนั้นแหละ ค่ะ
แต่ผมเห็นว่าการปลองดองสมานฉันท์ ต้องมี ต้องเกิดให้ได้
ถ้าบ้านนี้เมืองนี้นั่งทะเลาะกันแบบนี้ ให้คุณจะมีกองกำลังเกรียงไกรมีงบประมาณขนาดไหน
บ้านเมืองเดินไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเรื่องอย่างนี้ต้องทำให้เกิดขึ้นให้ได้
สอง ขอนิดหนึ่ง ผมว่าการประนอมอำนาจซึ่งกันและกัน จะต้องเกิด ค่ะ
ประเทศนี้เป็นประเทศแห่งการปรณีประนอม เพราะฉะนั้นอำนาจจะอยู่กับใครกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
ไม่ได้ อันนี้ไม่ต้องอธิบายเดี๋ยวรายละเอียดมันเยอะนะประการที่สาม
ซึ่งผมยืนหยัดมาโดยตลอด ว่าการนิรโทษกรรมเนี่ย
ที่เกี่ยวกับคดีการเมืองทั้งหมดเนี่ย เลิกกันเสียทีได้ไหม
ผมวันนั้นอภิปรายในสภาคุณรังสิมันคงอยู่ ผมบอกเลยว่าคอมมิวนิสต์นี่ฆ่ากันบางที ครับ
เผาศพวัดพระศรีเนี่ยปีหนึ่งเป็นพันเลยนะ เขตแดงเขตชมพูเข้ากันไม่ได้เลย
งบประมาณสิ้นสุดขนาดไหนเป็นสิบสิบปีเขายังเลิก
เราเองเพิ่งสิบกว่าปีเนี่ยเราจะมาห้ามหันกันอยู่ทำไม นะครับ
และสุดท้ายต่อมาเนี่ยผมเห็นว่าการแก้ไขรัฐมนูลเนี่ย
อะไรที่มันก่อให้เกิดความเป็นธรรม แล้วอะไรที่มันทำให้เป็นที่พอใจกันทุกฝ่าย
ผมสนับสนุน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบ้านเมืองเดินมาหนึ่งสองสามเนี่ย
ทุกฝ่ายอย่าไปโทษที่ฝ่ายรัฐบาลฝ่ายเดียว
ทุกฝ่ายมีส่วนอย่างสำคัญ
แต่ใครก็ตามที่มีอำนาจทั้งนิติบัญญัติบริหารหรือฝ่ายใดก็ตาม
อย่าศักดิ์แต่ว่าพูดให้เป็นเรื่องของฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ อ้าว อ่า
ตามตามที่ที่บอกเนี่ยนะคะคือดูท่าทีของผู้ชุมนุมจะไม่ร่วมสังคกรรม
ก็เพิ่งจะแถลงข่าวมาช่วงสองสามวันสอสอมองไงคะ
อันนี้ไม่ได้ตอบในฐานะผู้ชุมนุมนะฮะตอบในฐานะพรรคการเมือง ค่ะ
คือ ผมเรียนอย่างนี้ว่า เวลาเราพูดว่าการปรองดองสมรรถฉันเนี่ย
มันต้องคุยก่อนว่าไอ้จุดมุ่งหมายของการปรองดองเนี่ย
คือปรองดองกับใคร ตอนนี้เนี่ย คู่ขัดแย้งเนี่ย
แน่นอนรัฐบาลเนี่ยมีส่วนสำคัญ แล้วก็ข้อเสนอของผู้ชุมนุมทางการเมืองเนี่ย
เขาเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยลาออกนะครับ
กับอันที่สองนะครับมันการชุมนุมในวันนี้
มันไม่ได้มีกลุ่มที่เรียกร้องประชาธิปไตยกลุ่มเดียว แต่มีกลุ่มที่เป็นกลุ่มเสื้อเหลือง
ที่หลายครั้งมันก็เริ่มเห็นภาพของการปะทะกันระหว่างกลุ่มเสื้อเหลือง
กับกลุ่มที่เรียกร้องประชาธิปไตย ในความเห็นของผมเนี่ย
ผมคิดว่าถ้าเราจะมีคณะกรรมการอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยที่จะมาคุยกันเนี่ย
ผมให้ความสำคัญระหว่างกลุ่มมวลชนทั้งสองกลุ่มที่จะมาคุยกันมากกว่า
เพราะผมมองว่าภาพความขัดแย้งที่ประชาชนมาทะเลาะกันหรือทำร้ายร่างกายกันหรือตีกันเนี่ย
มันไม่ควรเกิดขึ้นอีกแล้วมันไม่ควรจะเกิดขึ้นเพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยมันเคยกลายเป็นเหตุเป็นผล
นำไปสู่การรัฐประหารแน่นอนเหตุผลฟังไม่ขึ้น
แต่สุดท้ายมีคนอ้างเรื่องนั้นมาใช้ในการรัฐประหารและยึดอำนาจจากประชาชน
ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าผมไม่อยากเห็นความขัดแย้งแบบนี้โดยเฉพาะความขัดแย้งนี้มันเริ่มขยายไปอยู่ในหลายๆครอบครัว
ผมเริ่มเห็นบรรยากาศในบ้านที่พ่อแม่กับลูกเริ่มทะเลาะกันเริ่มด่ากันลูกบางคนเริ่มกลุ้มใจที่พ่อแม่เป็นสลิม
แบบนี้ไม่ควรจะเกิดและควรหาทางพูดคุยกันอืม
แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราบอกว่าการปรองดองนี้เป็นการปรองดองระหว่างพลเอกประยุทธ์กับประชาชน
ผมว่ามันไม่มีความจำเป็นแล้วมันแก้ไม่ได้อืม
เพราะว่าข้อเสนอหรือข้อเรียกร้องของฝั่งประชาชนมันมีความชัดเจนคือเขาต้องการให้พลเอกประยุทธ์ลาออก
ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราจะสร้างเวทีขอนิดเดียวคุณจอมขวัญ ไม่เดี๋ยวฉันอยากได้อีกหนึ่งคำถามก่อนจบทีวีทั้งสองท่านอะ
การการการจะมีเวทีสักอย่างหนึ่งเพื่อเกิดการพูดคุยกันเนี่ยมันต้องมีบรรยากาศที่ดี
บรรยากาศที่จริงใจต่อกันแล้วแสดงความจริงใจให้เห็นว่าเขาต้องการเนี่ย
ทุกฝ่ายต้องการเห็นการพูดคุยกันนำไปสู่การหาทางออกกันเนี่ย การจะไปสู่จุดนั้นได้เนี่ย
ผมนึกไม่ออกจริงว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อไปได้ยังไง
ดังนั้นการลาออกของพลเอกประยุทธ์จะเป็นการสร้างบรรยากาศที่จะนำไปสู่การพูดคุยกันนะครับ
เรียนขอคำถามนี้นะคะเพราะว่าก่อนจบทีวีแต่ว่าขออนุญาตจับเวลาทั้งสองท่าน
ขอหนึ่งประเด็นคือข้อเรียกร้องข้อที่สามเป็นเรื่องเปราะบางมากของสังคม
ขนาดใหญ่คำถามคือว่ามันเป็นไปได้ไหมที่กลไกในสภาจะหยิบเรื่องข้อเรียกร้องที่สามเรื่องปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เข้าไปใช้กลไกสภาในการพูดอย่างเป็นทางการปลอดภัยคุยกันได้ฟังกันได้เป็นไปได้ไหมคะ
เป็นไปได้ครับคือโดยข้อบังคับทางกฎหมายนิดเดียวนะครับข้อบังคับเราเนี่ยกำหนดว่าไม่ควรจะเอ่ยถึงพระมหากษัตริย์โดยไม่จำเป็น
แต่ในกรณีเนี้ยมันจำเป็นแล้วและมันจำเป็นต้องมีการพูดคุยกันและผมคิดว่าการพูดคุยกันในเวทีสภาเนี่ยเป็นการพูดคุยกันอย่างสันตินะครับ
และทุกฝ่ายสามารถแสดงออกโดยไม่จำเป็นต้องใช้อารมณ์และคุยกันบนพื้นฐานของเหตุผลผมว่าทำได้ เดี๋ยวออนไลน์คุยกันต่อ
อาจารย์ค่ะ คือในความเห็นของผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มชุมนุมหรือใครก็ตามอะไรที่มันเป็นข้อขัดแย้ง ของบ้านของเมือง
ลำพังข้อขัดแย้งที่มองเห็นเรื่องพลเอกประยุทธ์ ว่าจะลาออกหรือไม่ลาออกก็เป็นข้อขัดแย้งแล้ว
เพราะฝ่ายรัฐบาลเองก็มองว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นคู่ขัดแย้งเป็นคู่มีปัญหา เพราะฉะนั้นเนี่ย ค่ะ
เรื่องของสถาบัน ใหญ่กว่า ถามว่าคุณจะเอาเรื่องความขัดแย้งใหญ่ๆเนี่ย
มาเติมให้กับบ้านเมืองไปทำไมอะไรที่มันสามารถแก้ปัญหาและเป็นไปได้ด้วยดี
ร่วมกันทุกฝ่ายโดยเว้นเรื่องของการขัดแย้งใหญ่ๆนั้นไว้เสียก่อนมิดีกว่าหรือ
คุณผู้ชมได้ความหมายของอาจารย์วันชัยและสสรังสิมันนะคะ
ซึ่งหมายถึงว่าถ้าคุณผู้ชมปิดทีวีแล้วดูออนไลน์ต่อค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะที่จำเป็นต้องหยิบประเด็นข้อเรียกร้องที่สามขึ้นมา

คือสิ่งที่ทำให้คนออกมาเผชิญหน้ากันสองกลุ่มมากที่สุดคือประเด็นนี้
แล้วก็ท่วงทำนองท่าทีเรื่องนี้แหละข้อเรียกร้องเรื่องสถาบันนี่แหละ
ที่ทำให้อาจจะไปสู่ความรุนแรงได้
ถ้าคุยกันไม่ได้อยู่ในพื้นที่ปลอดภัย
และคุยกันแบบไม่ได้มีการ ไม่ได้มีการทำความเข้าใจกันอย่างจริงจัง
เมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์วัญชัยบอกความหมายของอาจารย์คือ
อย่าคุยเลยหรือคุยสิคุยได้ดิฉันหมายถึงว่าในสภานะคะ
คือในความเห็นของผมเมื่อกี้นี้ผมพูดไปแล้ว ค่ะ
ผมบอกว่าแม้แต่ผู้ชุมนุมด้วยกันเอง
รวมทั้งคนที่จะออกมาในเสื้ออีกฝั่งหนึ่งก็ตาม
เห็นไหมว่ามันก่อให้เกิดความขัดแย้งเสียแล้ว
เพราะฉะนั้นอะไรที่ละเว้นไว้ได้ปัญหาของบ้านเมืองเราก็เยอะอยู่แล้ว
อะไรที่มันทำได้ก่อน ทำซะ อืม
เรื่องอะไรที่มันเป็นข้อขัดแย้งใหญ่ของบ้านเมือง
คุณว่ามันเป็นเรื่องขัดแย้งใหญ่ไหมล่ะใหญ่ นะ
เพราะฉะนั้นละเว้นไว้เสียก่อน
แม้แต่พวกชุมนุมด้วยกันเองเนี่ย
ก็ยังมีข้อขัดแย้งกันต่อประเด็นนี้

ผมว่าเดี๋ยวท่านก็จะถูกโดดเดี่ยวไปเสียก่อนหรือไม่

เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าอะไรที่คุณทำไป
สิทธิทางการเมืองสิทธิเรื่องอื่นใด
และไม่ไปกระทบความรู้สึกใหญ่ๆของสังคมไทยเนี่ย
คือผมพูดด้วยความรักความปรารถนาดี
เดี๋ยวก็จะหาว่าผมเนี่ยโอ้มันเก่าโบราณ เข้าใจ

แต่กำลังจะบอกว่าพูดด้วยความรักความปรารถนาดีว่า
อะไรที่มันขัดแย้ง ละเว้นไว้ซะก่อน
เอาสิ่งที่คุณอยากได้และมันเป็นไปได้
และได้รับความร่วมมือจากคนอื่น

ลำพังเรื่องนั้นเรื่องเดียวมันก็ขัดแย้งอยู่แล้ว

คือหาพื้นที่ไม่ได้จริงว่ามันจะเกิดขึ้นได้ยังไง
ถ้าไม่ใช้พื้นที่กลางอย่างสภา

ไปที่ธรรมเนียบรัฐบาล
ผมอยู่ตรงนั้นผมอยู่ตรงหน้าธรรมเนียบ

มีรองเลขาคอรมอมารับ
ไม่มีการพูดถึงเรื่องสถาบันเลย

ซึ่งวันนั้นเนี่ยมีนับแสนคนเนี่ย

มันปฏิเสธไม่ได้แล้วว่า
วันนี้ประเด็นเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย
เป็นปัจจัยที่ถูกพูดถึงในสังคม

ฝ่ายกลุ่มคนเสื้อเหลืองที่ขึ้นมา
ก็ขึ้นมาด้วยประเด็นนี้นะครับ
การปะทะกันที่เกิดขึ้นระหว่างมวลชน

ที่ทำให้เกิดการปะทะกัน
แล้วทำไมเราไม่หาวิธีการหรือกลไก

เรามีช่องทางที่สามารถทำได้
ตั้งแต่การตั้งกรรมธิการวิสามันนะครับ
การพูดอธิบายเอามวลชนทุกฝ่ายมาพูดคุยกันอย่างสันติ

แต่ทำไมเราบอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งพูดเรื่องนี้เลย
ทั้งทั้งที่ในนอกสภาเนี่ยเขาตีกันแล้วเนี่ย
มีคนไปเข้าโรงพยาบาลแล้วเนี่ย

สิ่งหนึ่งนะครับข้อเสนอของผู้ชุมนุมเขา
ข้อเสนอคือการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์

เราก็ต้องยอมรับกันตรงตรงนะครับ

มีกระบวนการที่เริ่มปรับเปลี่ยนบางอย่างเกิดขึ้น

มันไม่เคยมีกันหรอกครับที่สมัยก่อนเนี่ย
จะมีการเซลฟี่กับพระบาทกับในหลวง

การจับมือไม่เคยมีการเซ็นนะครับ

ดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยกระทั่งสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย
ตัวท่านเองเนี่ยตัวพระองค์เองเนี่ย

พระองค์จำเป็นต้องปรับบางอย่าง
อย่างน้อยเนี่ยนี่คือสิ่งที่ปรากฏหลักฐาน

ทำไมฝ่ายการเมืองเนี่ย

ในการทำให้การปรับตรงนี้

สร้างกระบวนการที่นำไปสู่การปฏิรูป
ซึ่งทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยอยู่คู่

เป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องประชาชน

แต่ทีนี้นิดเดียวคุณจอมขวัญสิบวินาทีค่ะ

มันทำให้อะไรครับมันทำให้กลายเป็นว่า

ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองอย่างโดดเดี่ยว

ไม่ผิดถูกนะฮะ
ที่เมื่อกี้นี้คุณบอกว่ามีคนเรียกร้อง

เขาอาจจะไม่เห็นด้วยกับเป็นแสนก็ได้
เพราะฉะนั้นอาจจะมีคนเป็นล้านล้าน

เพราะฉะนั้นผมถึงพูดว่า พระ พระมหากษัตริย์
พระท่านต้องปฏิรูปตัวเอง เราจะไปบอกจะไปกล่าวอะไรอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย
ผมว่าพระเนี่ยนะท่านจะอยู่ได้หรือไม่ได้
อยู่ที่พระปฏิรูปตัวเอง พระมหากษัตริย์
ผมว่าพระองค์ท่าน ไม่ว่าจะเป็นยุคใดสมัยใด
ท่านก็จะมีการปฏิรูปในตัวท่าน แม้แต่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ก็แปลว่าท่านปฏิรูปและเปลี่ยนแปลงพระองค์
อย่างที่คุณกำลังพูดถึงในหลวงรัชกาลที่สิบ
พระองค์ก็ฟังกระแสเสียง แล้วก็ปรับเปลี่ยนด้วยพระองค์เอง
เพราะฉะนั้นเนี่ยในความเห็นของพ่อผมนะว่าพูดเรื่องนี้นำมาซึ่งความขัดแย้ง
เป็น ผมเชื่อว่าพระองค์ที่เป็นพระมหากษัตริย์อยู่แล้วเนี่ย
ย่อมเข้าใจ ย่อมมีความรู้สึก เพราะฉะนั้นพระองค์ปฏิรูปตัวด้วยพระองค์เอง
และการที่พระองค์จะอยู่ได้หรือไม่ได้ในสถาบันพระมหากษัตริย์นั้น
พระมหากษัตริย์ จะต้องปฏิรูปถ้าท่านไม่ปฏิรูปตัวท่านเอง
พระมหากษัตริย์ก็ไม่อยู่ในหัวใจของคน เพราะฉะนั้นอะไรที่มันพูดแล้ว
คนนั้นเห็นอย่างนี้คนนี้เห็นอย่างนั้นรังแต่จะก่อให้ประเทศนี้ขัดแย้งกันไปเปล่า
ผมผมเชื่อว่าคุณพูดด้วยความปรารถนาดี แต่มันจะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่มองด้วยความปรารถนาร้าย ครับ
เรื่องบางเรื่องไม่ได้เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์เลยแค่นายกรัฐมนตรีบางคนเนี่ย
เรายังฆ่ากันเอาเป็นเอาตายนะแต่ถ้าคุณเอาเรื่องพระมหาสัตว์เข้ามาเนี่ย
เผลอประเทศนี้ อาจจะแตกเป็นเสี่ยงไปเสียก่อนก็ได้
เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าคุณรังสิมัน ละไว้ก่อนเว้นไว้ก่อน
เอาเรื่องอื่นที่เราร่วมกันแก้ปัญหาบ้านเมืองได้ไหม
คือผมเรียนอย่างนี้ว่า คือวันนี้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วผมก็เชื่อว่าคุณวันชัยก็เห็น
เหมือนที่ผมย้ำไปแล้วว่า คนนะครับความขัดแย้งระหว่างผู้คนในบ้านนะครับบนท้องถนนมันไปไกลจริงๆ
นี่ยังไม่ต้องนับว่ารัฐเนี่ยไปใส่ กองไม้กองถ่านเนี่ยในกองเพลิงเข้าไปอีก
ด้วยการไปจับกลุ่มเขาไปดำเนินคดีเขาแล้วมันโดนแค่ฝ่ายเดียว
โดนแค่ฝ่ายเดียว มันก็มีประเด็นเรื่องสองมาตรฐานตามมา
แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเราบอกว่าเราพยายามถอนฟืนออกจากกองไฟเนี่ย มันจะต้องมาทำกันยังไง
ท้ายที่สุดนะครับ สถาบันพระมหากษัตริย์คือองค์กรตามรัฐธรรมนูญ
คุณวัญชัยเป็นนักกฎหมายผมเป็นนักกฎหมายคุณวัญชัยบอกว่าผมเป็นคนที่เจตนาดี
ก็ในเมื่อวันนี้เรามีคนเจตนาดีอยู่ในกระบวนการที่สามารถทำอะไรได้ทำไมเราไม่มาช่วยกัน
ตอนนี้เราก็เริ่มเห็นสัญญาณถึงความเป็นไปได้ว่ามันจำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนบางอย่าง
เพื่อทำให้สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยมาเป็นศูนย์รวมจิตใจ ดังนั้นเนี่ยทำไมเราไม่มาช่วยกัน
เราคือฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่ายนิติบัญญัติหน้าที่เราก็คือรับรองให้การกระทำนั้นมันเป็นการกระทำที่ชอบด้วยกฎหมายไงฮะ
อย่าลืมนะครับว่าถ้าเราไม่มีการจัดการในกระบวนการแบบนี้เนี่ย คนมันก็คิดไปต่างๆนานา ซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้อันตรายมาก
ดังนั้นผมเลยเรียนด้วยตามตรงว่าการจะปฏิรูปองค์กรตามรัฐธรรมนูญเนี่ยมันไม่ใช่แค่บอกว่าให้องค์กรนั้นปรับเปลี่ยนตัวเอง
เช่นเราบอกว่าเราจะปรับเปลี่ยนองค์กรตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแล้วเราบอกว่าเดี๋ยวให้ศาลรัฐธรรมนูญเขาทำหน้าที่ให้ดีแล้วเดี๋ยวมันจะจบมันไม่ใช่

แล้วก็เกิดความขัดแย้งบางเรื่องก็ละเว้นกันมาจนปฏิรูปไม่ได้ เรื่องนี้ใหญ่กว่าไหม มหาศาลกว่า แค่เราจอดจ่อกันกำลังพูดแค่นี้ ก็เป็นความขัดแย้งใหญ่ของประเทศ
อาจารย์ขอ คุณจะไปสุมไฟขัดแย้งใหญ่ หาอะไรเพื่ออะไร ขอขอขอ
ขอแทรกคำถามเพิ่มเข้าไปนะฮะอย่างนี้ค่ะอาจารย์คือในส่วน มีคนที่
มองว่าถ้ายิ่งคุยยิ่งหยิบขึ้นมาจะขัดแย้ง แ ต่ก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่ ใช่
มองว่าถ้าไม่หยิบขึ้นมาหรือเปิดพื้นที่ปลอดภัยก็จะจะขัดแย้งอยู่ดี
คำถามคืออย่างนี้นะคะสมมุติว่ากลุ่มหนึ่งที่เชื่อว่าอย่าพูดถึงเลย
หรือแม้กระทั่งอย่าปฏิรูปเลยกับกลุ่มที่มีข้อเรียกร้องอย่างเป็นทางการ
ว่าต้องปฏิรูปแล้วและต้องการพื้นที่เพื่อพูดถึงอย่างมีวุฒิภาวะ
คำถามคือเรียนขอกลับมาคำถามเดิมถ้านะคะถ้าประเด็นเรียกร้องนี้ยังคงอยู่แล้ว
เผลอหลังจากนี้จะเป็นประเด็นนำเนี่ยนะคะ ถามอีกที
อาจารย์ว่าคงไม่เกิดในสภาใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นรูปแบบกรรมธิการหรืออื่นอื่น
ดิฉัน ไม่รู้ว่าสภาทำอะไร คือคือผมว่า เรื่องนี้จะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดแต่ในสถานการณ์อย่างนี้
เหตุการณ์แบบนี้และเวลานี้ ไม่ควรนำมาเป็นเรื่องของการถกแถลง
และผมเชื่อว่า พระองค์เองสถาบันพระมหากษัตริย์เอง
ตัวพระองค์เอง ย่อมรู้และย่อมเข้าใจและก็สามารถที่จะปฏิรูปได้ด้วยพระองค์เอง
และถ้าพระองค์ไม่ปฏิรูปพระองค์ก็รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นอย่างที่คุณพูดคุณพูดเนี่ยเราได้เห็นอะไรเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้ว
เรา จะนำเรื่องนี้มาขยายให้เกิดความขัดแย้งใหญ่ ไปทำไม
ผมถึงบอกว่า ไว้ เอาเรื่องอื่นก่อนได้ไหม ไม่ได้หมายความว่าผมปฏิเสธความ คิดความ เห็นของพวกคุณ อ่า เข้าใจค่ะ
คือส่วนใหญ่มีคนพูดถึงเรื่องของการตั้งกรรมธิการวิสามัญนะคะเรื่องของการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์
แต่ทีนี้เรียนลองเอาใหม่คือถ้ามันมันกลับมาสู่เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูลแล้ว
ซึ่งก็คงจะพูดถึงเรื่องของการดุลอำนาจกัน
สสรหรือการร่างรัฐธรรมนูญมันเป็นส่วนหนึ่ง
เพราะว่า สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญนะครับ
มีหมวดหนึ่งเฉพาะเลยที่พูดถึงอำนาจของพระองค์นะครับ
แล้วก็ผมก็คิดว่า มันก็คุยกันได้
แล้ววันนี้มันก็คุยแล้วบทสนทนามันถูกกดปุ่มถูกพูดคุยอย่างเลี่ยงไม่ได้
แล้วดังนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าถ้างั้นก็คุยกัน
เพียงแต่ว่าถ้าเราไปปล่อยให้พี่น้องประชาชนเนี่ย
คุยกันโดยไม่มีพื้นที่หรือกลไกรองรับเลยเนี่ย
ซึ่งคุณวัญชัยก็รู้ทุกคนรู้ว่ามันห้ามไม่ได้แล้ว
มันแทบจะทุกเรื่องอะตอนนี้ ปิดพรฮับยังเอาไปเกี่ยวอะ
ทุกเรื่องตอนนี้มันกลายเป็นถูกลากเข้ามาเกี่ยวข้องกับประเด็นสถาบันพระมหากษัตริย์
คำถามก็คือทำไมเราไม่คุยกันแบบที่ด้วยเหตุด้วยผล
ด้วยข้อมูลสาระสำคัญผมยังมีความเชื่อนะหลายเรื่องที่เวลาคุยกันแบบลับหลังเนี่ย
มันก็คงเป็นการคุยกันไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง
แต่มาคุยกันแบบนี้เป็นประโยชน์กับทุกฝ่าย แล้วเราลองให้ลองคิดจินตนาการเนี่ย
วันนี้เราไม่มีกลไก ข้อพิสูจน์ผมนะ วันนี้เราไม่มีกลไกเราไม่มีพื้นที่ คนกำลังจะฆ่ากัน
ทำไมเราจะปล่อยให้แบบนี้เกิดขึ้นไปล่ะครับ อ่างั้นที่ฉันขอแทรกคุณ
อีกนิดเดียวพี่พี่พี่พี่จอมขวัญว่า ในสัปดาห์หน้าเนี่ยมันจะมีกรรมาธิการ ที่จะศึกษาในเรื่องของการปิดขบวนเสด็จ นะครับ
ซึ่งเขาก็มีการอ้างกันว่าในวันที่ สิบสี่ ตุลาเนี่ยมันมีการปิดขบวนเสด็จปิดล้อมรถพระที่นั่งนะครับ
ซึ่ง สุดท้ายเนี่ยจริงเท็จเนี่ยก็เดี๋ยวไปพิสูจน์กัน แต่ต้องไม่ลืมว่ากระทั่งเรื่องนี้ ฝ่ายรัฐบาลเอามาใช้ในการดิสเครดิตผู้ชุมนุมจำนวนมาก แล้วนำไปสู่การปราบผู้ชุมนุมในเช้าวันถัดมา
ดังนั้นนี่คือบทสนทนาที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ คุณ โรเอ่อคุณรังสิมัน
เรียกผมโรมก็ได้ครับ โรม แม้แต่ถ้าจะคุยกันต่อไปเดี๋ยวเราก็จะเถียงกันไม่จบ อีกไม่ไม่ป่าป่ามิได้ค่ะ
ผมถึง บอกว่า อีกฝั่งหนึ่งก็จะว่าอย่างนี้ คุณก็จะว่าอย่างนี้ ปัญหาว่ามันมุมมองเหล่านี้ ค่ะเชิญค่ะอาจารย์ อะ ค่ะ
แล้วมันเป็นผมถึงบอกว่ามันเป็นความขัดแย้งใหญ่ ของบ้านเมืองไม่ใช่ปฏิเสธการ
การที่จะถกแถลงหรือพูดคุย ผมถึงบอกว่าเราต้องจัดความสำคัญของมันแต่ละเรื่อง
นะฮะแต่อะไรก็ตามที่มันเป็นเหตุของการที่จะนำมาซึ่งความขัดแย้งใหญ่จริงๆของบ้านเมืองเนี่ย
หยุดก่อนได้ไหมแล้วคุณไปเอาเรื่องที่มันจะแก้ปัญหาในส่วนอื่น
ไม่ใช่ปฏิเสธของพวกคุณหรอกแม้แต่คุณนำเรื่องนี้เข้ามา
หรือไม่ว่าจะในกรรมาธิการไม่ว่าในสภานอกสภาคุณก็เห็นว่าอะไรจะเกิดขึ้น
แล้วเราจะมาสุมไฟเรื่องนี้ไปเพื่ออะไร ค่ะคือที่จะถามแทรกเข้าไปเพิ่มเติมให้
อาจารย์วันชัยกังวลก็คือว่าแต่มันไม่มีใครการันตีได้ว่า
ต่อให้เกิดกรรมาธิการ หรือต่อให้สามารถแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยมีสสรได้โดยไม่เว้นหมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ย
แต่เมื่อมีการพูดถึงเรื่องนี้อย่างเป็นทางการต่อให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยด้วยนะ
ก็ไม่ได้การันตีบรรยากาศข้างนอกป่ะคะว่าว่ามันจะลดทอนความร้อนแรงหรือการเผชิญหน้ากันมันก็ไม่การันตีไหมในอีกทางหนึ่งอะ
ก็อาจจะไม่การันตีครับแต่ว่านั่นคือแนวทาง ที่เราสามารถทำได้มากกว่าเดิมคือวันนี้ ในสภาเนี่ยมันไม่ไม่ไม่กล้าคุยเรื่องนี้กัน
แล้วเราก็ปล่อยให้ข้างนอกคุยกันแล้ว มันเป็นยังไง นิดเดียวคุณ คุณจอมขวัญ อะเดี๋ยวเดี๋ยวงั้น ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวฉันถามเสริม
คือตกลงเป็นความเข้าใจที่ถูกว่าในสภาก็คุยเรื่องนี้ไม่ได้เหรอ ก็ตอนนี้มันมีความพยายาม
ผมยกตัวอย่างผมนะ ผมเนี่ยมีพยายามพูดว่ารัฐธรรมนูญในฝันที่ควรจะเป็นคือรัฐธรรมนูญที่สุดท้ายเนี่ยจะต้องสร้างระบบประชาธิปไตยที่พระมหากษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญ อะ
ปัญหาก็คือว่าเอาง่ายเลยครับประธานเนี่ยซึ่งวันนั้นก็คือท่านพรเพชรที่เป็นสวเบรกผมใหญ่เลย
ดังนั้นเนี่ยผมก็สัมผัสได้เหมือนกันว่าในสภาเองเนี่ยมันก็มีปัญหา
หรือในกรรมธิการของผมนะที่ผมอยู่ในกรรมธิการกฎหมาย
ที่มีคุณศิระเจนจาคะเป็นประธาน
ผมตั้งคำถามเรื่องของขบวนเสด็จเนี่ยก็พูดไม่ได้
ดังนั้นเนี่ยบรรยากาศผมขออนุญาตนิดเดียวให้จบ
เชิญค่ะเชิญค่ะดิฉันก็จะแทรกอาจารย์ก็อยาก จะ อ่า บรรยากาศในสภา เนี่ย ใน ในทางปฏิบัติเนี่ย มันมีปัญหาจริง
เพียงแต่ว่าอย่างกรณีของคุณวัญชัยที่ผมคาดหวัง
คือผมผมคิดว่าสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยคือเราต้อง welcome และโอบกอดคนให้มากที่สุด
ผมก็คิดว่าผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองเนี่ยต้องช่วยกัน
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องช่วยกันเช่น

คุณคิดดูในคนหมู่มากเป็นล้านล้านเนี่ย คุณจะเกิดความแตกแยกห้ำหั่นกันขนาดไหนผมจะบอกว่าเราไม่ควรจะ ไปสมฟืนอะไรที่มันเกิดขึ้น ในเรื่องเหล่านี้แต่แน่นอนอะไรที่เรามันน่าจะมีวิธีอื่นที่มันกระทำได้ด้วยวิธีแยบคายหรือแยบยลมากกว่าการกระทำแบบนี้ไหมมันน่าจะมีศิลปะมีวิธีการที่ไม่ทำในลักษณะ ที่มัน
โฉงฉางตูมตามแบบนี้ได้ไหมผมคิดว่ามันมีช่องทางอื่นที่สามารถทำได้และด้วยความเคารพด้วยความเทิดทูนและความปรารถนาดีต่อคนไทยด้วยกันทุกคนมากกว่าที่บางเรื่องเนี่ยบางทีเรื่องของคุณเนี่ยบางทีบอกตรงๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้นะจอมขวัญ บางทีมันอาจจะต้องมีวิธีที่มันมีศิลปะ กับพระกับสถาบันที่เราเทิดทูนแม้แต่คนที่ ค่อยๆบอก
รัก หรือหญิงบางคน เราอาจจะต้องมีวิธี อาจารย์ถ้าสมมติเราถ้าสมมติจอมขวัญไม่ได้ถามทั้งสสทั้งสวด้วยกรอบว่าเป็นสภานะคะเดี๋ยวเอาเอากรอบออกก่อนอาจารย์คิดว่าถ้าเมื่อสังคมเดินทางมาถึงการพูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะคำถามคือถ้าเราไม่มีกรอบเลยอาจารย์อาจารย์ลองออกแบบให้หน่อยได้ไหมคะว่าลักษณะของพื้นที่แบบไหนที่ทุกคนปลอดภัยพูดได้คุยกันแบบผู้ใหญ่คุยกันโดยไม่เลี่ยงว่า
เปิดเวทีนี้เขาก็คุยกันสู้เปิดเวทีคุยดีกว่าให้คนไปอยู่มุมตึก ไปขึ้นเวทีหรือไปใช้สื่อของตัวเองในการพูดข้อมูลหลายๆชุด ผมเชื่อว่ามันมีกลไกนะที่มัน ทำได้ ความ จริงเนี่ยไม่จำเป็นต้องนึกเร็วๆเพราะเป็นเรื่องสำคัญระดับสูงสุด แล้วก็ไม่ควรจะนำเรื่องนี้เนี่ยที่เรามานั่งเถียงนั่งถกกันต่อไปอาจารย์ลอง อาจารย์ลองนึกเร็วๆได้ไหมคะ
แต่ผมคิดว่ามันมีวิธีเพราะบางเรื่อง ไม่จำเป็นต้องเปิดเผยได้เพราะผมเชื่อว่าสถาบันเนี่ย ท่านรู้ท่านเข้าใจและท่านมีวิธี นะแล้วก็มีการสื่อสารในหลายเรื่องบนโลกใบนี้
ในประเทศไทยนี่ที่มีการเปลี่ยนแปลงมาทุกยุคทุกสมัยโดยไม่ต้องมี
กรรมาธิการชุดใดโดยไม่ต้องมีใครมาชุมนุมประท้วง แต่สามารถแก้ อืม
วิกฤตแก้ปัญหาให้กับประเทศได้ ด้วย ในสิ่งที่เราคาดไม่ถึง
เรียนแปลความถูกไหมว่าอาจารย์กำลังจะบอกว่าให้เฝ้าดูระยะเปลี่ยนแปลงนี้ก่อน
จอมฝันคนที่เคารพรักสูงสุด ไม่ควรใช้วิธีการปกติ
เหมือนที่เราทำอยู่ตามวิธีการปกติ
อืมสสรังสิมันต์ค่ะ
คือ พูดกันตรงไปตรงมานะครับผมคิดว่าทุกคนเขาก็รอฟังแหละครับว่าจะให้เอาวิธีไหน นะครับ
แต่ปัญหาตอนนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าฝ่ายหนึ่งเนี่ยเรียกร้องปฏิรูป
อีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าเองอย่าพูดแล้วก็อยู่เฉย
นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นหกเดือนที่แล้วเนี่ยเราก็ไม่คิดว่าประเทศมันจะมาขนาดนี้
ไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องรัฐมนูลเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ จนกระทั่งมันมีการเรียกร้องอย่างต่อเนื่อง
และวันนี้นะครับสถาบันพระมหากษัตริย์ก็แสดงให้เห็นว่าตัวท่านเองตัวพระองค์เองเนี่ย มีการปรับเปลี่ยนบางอย่าง
ทีนี้เนี่ยมันชัดเจนว่าตอนนี้มันเป็นถนนที่ต้องเดิน
คำถามก็คือว่าเราจะไม่ให้เดินเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
ส่วนตัวผมพูดกันตรงๆคุณวัญชัยคือก็รอฟังเราก็อยากจะหาทางออกด้วยกันทั้งหมดแหละ
ปัญหาก็คือว่าตอนนี้มันจะมีกลไกไหนบ้าง
ผมพยายามนึกที่คุณจอมขวัญถามคุณวันชัยว่ามันจะมีกลไกไหนอีกที่สามารถคุยกันได้
จริงผมมองว่าแบบนี้วันนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการพูดคุยว่าเราจะหาทางออกข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สามกันยังไง
มันก็เป็นเวทีหนึ่งที่คุยกันบนพื้นฐานเหตุผล
วันนี้เราคุยกันสามคนนะครับ
หลังจากนี้ผมก็เชื่อว่าคุณวันชัยก็คงไม่มากระโดดชกหน้าผมผมก็คงไม่ไปทำอะไร
มันก็เป็นแบบนี้นี่คือคุยกันอย่างสันติแต่เราจะขยายวงแบบนี้ยังไงถ้ามันไม่มีการเริ่มต้นในการพูดคุยกัน นะครับไม่ได้มีการเริ่มต้นการพูดคุยกัน มันจะไม่มีการสนทนาเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
ดังนั้นเนี่ยผมยืนยันว่าต้องคุยกัน และผมคิดว่าพวกเราทุกคนก็เปิดรับว่าจะคุยกันยังไง ที่ให้ทุกฝ่ายสบายใจที่สุด
แน่นอนว่าในการแสดงออกบานการแสดงออกจากคนนับหมื่นนับแสนเนี่ยมันก็ต้องมีไม่ชอบใจกันบ้างเรื่องนี้เป็นธรรมดาแต่การไม่ชอบใจกันเราก็ต้องไม่ใช้วิธีการในการไปทำร้ายเขาไปดำเนินคดีเขา
คุณวันชัยทุกคนรู้หมดว่าการไปดำเนินคดีกับผู้ชุมนุมไม่ว่าจะข้อหาหนึ่งหนึ่งศูนย์หรืออะไรก็แล้วแต่เรือนอาจจะเป็นหนึ่งหนึ่งสองในอนาคตถ้ามีเนี่ย ไม่มีประโยชน์ เราใช้วิธีการ กดให้คนไม่พูดเนี่ย มานานพูดกันตรงไปตรงมามานานแต่ไม่ได้ผล แล้วไปกดเขามากเข้ามากเข้าเนี่ยสุดท้ายเนี่ยพอเขามีโอกาสแสดงออกได้มันระเบิดแล้วมันคุมไม่ได้

ประเมินให้ฟังหน่อยว่าสถานการณ์เนี่ยที่มันบีบคั้นอยู่อย่างน้อยสักสัปดาห์สองสัปดาห์ก่อนที่จะคุยเรื่องรัฐธรรมนูญกันจริงๆหรือไปจนถึงวันที่สองธันวาเรื่องคดีนายกเนี่ยนะคะคืออะไรบ้างที่คิดว่าเราควรจะพูดถึงหรือคำนึงถึงเนี่ย ผมคิดว่ามันมีสอง สองเรื่องนะครับและเป็นสองเรื่องที่วันนี้แยกกันไม่ออกแล้วนะครับก็คือเรื่องการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็รวมถึงเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ สองเรื่องนี้ไปด้วยกันเป็นสองเรื่องที่แยกออก
กันไม่ได้เพราะว่าการแก้รัฐธรรมนูญมันก็แตะต้องหมวดหนึ่งหมวดสองอยู่ดี ดังนั้นเนี่ยมันเป็นสองส่วนที่คงต้องหาทางพูดคุยกัน เพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหาอย่างสันติ คุณจอมขวัญเอ่ยว่าผมครั้งหนึ่งเคยเป็น activist เคยเป็นนักกิจกรรมทางการเมือง ในวันที่ผมรณรงค์ไม่รับร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยผมยังจำความรู้สึกที่ผมถูกรัดคอโดยนายทหาร

คำถามต่อบรรดาผู้ใหญ่และองค์กรตามรัฐธรรมนูญทั้งหมด คำถามก็คือว่า เอาล่ะมันมาถึงจุดนี้มันถอยกลับไปไม่ได้แล้วน้ำมันจะไม่ไหลกลับไปแล้ว เราจะแก้กันยังไงแก้ด้วยสันติวิธีคุยกันด้วยเหตุผล หรือว่าสุดท้ายจะเอากันให้ตายจับกัน ทำร้ายกันเกิดเหตุการณ์แบบหกตุลา ซึ่งไม่ได้นำไปสู่อะไรเลย อ่า ปิดท้ายที่อาจารย์ค่ะ ครับ ผมเชื่อว่า สิ่งที่บอกว่าถอยกันคนละก้าว สำคัญ

ที่แล้วมาโจมตีแต่เผด็จการเผด็จการซึ่งผมเองก็ปฏิเสธ เราที่เรียกร้องประชาธิปไตยและมีนักประชาธิปไตยก็มีส่วนสำคัญที่ก่อให้เกิดการรัฐประหารอันนี้ต้องพิจารณาด้วยประเด็นต่อมา ผมว่าการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ ผมว่าเดินต่อไป ลังแต่จะโดดเดี่ยว
รังแต่จะขัดแย้ง

ยังมีเรื่องที่จะเดินและร่วมกันแก้ปัญหาได้อีกมาก
อะไรคุณก็เห็นแล้วแค่คุณจ่อจ่อ
ก็รังแต่จะก่อให้เกิดความขัดแย้งแล้ว
เรื่องสำคัญสำคัญเรื่องใหญ่ระดับประเทศ มานาน
น่าจะวิธีการที่ไม่ใช่กระทำแบบนี้
เพราะฉะนั้นผมเห็นได้ว่าการปฏิรูปควรมีในทุกองค์กร

แต่จะปฏิรูปแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนั้น
มีวิธีปฏิบัติไม่เหมือนกัน
ตัวคุณเองขืนเดินต่อไปในลักษณะแบบนี้
เป็นการอาจจะสร้างปัญหาใหญ่ให้กับประเทศนี้

คุณผู้ชมคะในส่วนของการจับตา

คือจริงรายวันจะมีอยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าถ้าจะเอาเป็นลักษณะของกลุ่มชุมนุม
ที่เราอาจจะพูดได้ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมหลัก
คือวันอาทิตย์นี้คงจะเห็นท่าทีที่ชัดเจน

ทีนี้พอการชุมนุมใหญ่กันเสร็จแล้วเนี่ย
มีการประกาศก่อนหน้านี้แล้วก็นัดชุมนุมกันวันอาทิตย์นี้

ก็จะเป็นหัวเลี้ยวสำคัญหนึ่งนะคะว่าตกลงไปต่อกันแบบไหน
แล้วก็พอสภาวันที่สิบเจ็ดนะคะ

ก็จะเป็นอีกหนึ่งหัวเลี้ยวเหมือนกันว่าจะไปต่อกันขนาดไหน
แต่เดี๋ยวจบรายการนี้ฉันจะไปหักศอกเลยค่ะ

อาจารย์คะเรื่องเป็นยังไงนะ
วันนี้หมดเวลาของรายการสวัสดีทั้งสองท่านนะคะ
ครับ สวัสดี ครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ลากันไป เลยสวัสดีค่ะ